ก็ให้ญาติภรรยาตัวเองเนี่ยมาพักอาศัยกันอยู่

เสร็จแล้วสุดท้ายคนที่มาอยู่ด้วยญาติเมียเนี่ย
เอามีดมาแทงไส้ทะลักกันเลยทีเดียวค่ะ

ถ้าเกิดว่ารับรองได้เล่าเข้าปากแล้วเนี่ย

นี่แหละแล้วมันก็จะมาจบลงแบบนี้
คือตอนที่เจ้าหน้าที่เอาจริงนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเนี่ยทั้งตำรวจเอง
เจ้าหน้าที่กูภัยที่ไปช่วยประถมพยาบาลคนเจ็บ

แต่กลายเป็นว่าคนที่เป็นผู้ก่อเหตุไม่ได้มีท่าทีสลดอะไรใด
และยังยืนด่ากันไปด่ากันมาตอบโต้กัน
เหมือนจะไปคือเหมือนกระโจนเข้าใส่กันอีกอะ
คือพร้อมจะใส่กันอีกอะค่ะพร้อมจะบวกกัน่ อีกอะใช

นั่นน่ะสิแต่ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่อยู่กันแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เกรงกลัวนะคะ

ไม่รู้ใครเป็นใครไม่สนหน้าอินหน้าพรมตรงไหนนะคะ
คือพอเขาทะเลาะกันตำรวจพยายามจะบอกหยุดก่อนหยุดก่อน

โอ้โหก็อาการหนักเลยอะถูกมีดแทงจนเขาบอกว่าขออภัยนะคุณผู้ชม
คือแทงตรงช่องท้องด้านซ้ายทั้งยาวและลึกไส้ทะลักออกมาด้านนอกคุณ

ก่อนที่เขาจะประถมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวคนเจ็บแบบไปส่งโรงพยาบาลต่อ
ที่พื้นที่หมู่สิบสามที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี

ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะตรงลานหน้าบ้าน
มีคราบเลือดติดอยู่นะคะเป็นอาวุธของกลางค่ะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุละเป็นใครชื่อนายอำนาจนะคะ
บัวชื่นอายุยี่สิบสองปีเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัวเอาไว้
แต่อย่างที่บอกไม่สลดนะคะไม่มีท่าทีจะรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายอำนาจขึ้นรถแต่เจ้าตัวลักษณะ
คุณผู้ชมลองดูสีหน้าเขาก่อนคือผู้สื่อข่าวเขารายงานมาแบบนี้
นี่ดิฉันไม่ได้พูดเองนะเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุนายอำนาจสีหน้าระรื่น
อันนี้นะเดี๋ยวดูยังเถียงอยู่เลยนะ ยังพูดอะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
ท้าทายด่าทอญาติผู้บาดเจ็บตลอดเวลาแม้ตัวเองจะไปอยู่บนรถกระบะตำรวจแล้วก็ตาม
แล้วคืออยู่บนรถอย่างเดียวไม่พอนะถูกจับใส่กุญแจมืออยู่ข้างหลังแบบนี้นะ
เนี่ยคุณเขาตะโกนด่าญาติตลอดเวลานะนะญาติของผู้บาดเจ็บ
ทีนี้น้องสาวค่ะของคนบาดเจ็บเนี่ยก็เล่าแบบนี้ว่า
ตัวผู้ก่อเหตุและแม่เลี้ยงเนี่ยเอาจริงเป็นฝ่ายญาติของภรรยานี่แหละ
มาขออาศัยอยู่ที่บ้านนี้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์เอง
ที่ผ่านมาโอ้โหชอบมีพฤติกรรมไปตั้งวงกินเหล้าทะเลาะกันบ่อยนะคะ
หลายคนก็บอกว่ามาแบบนี้เนี่ยมาอาศัยอยู่แล้วยังมาทะเลาะกับคนอื่นเขาอีกก็ไม่สบายใจ
ไม่อยากให้มาอยู่แล้วกลัวจะเกิดปัญหาแต่แต่ตัวผู้บาดเจ็บ
อันนี้น้องสาวเล่าพี่ชายใจดีบอกให้อยู่ไปก่อนอะไม่เป็นไรสุดท้ายมันเกิดเรื่องจริงๆค่ะ
วันเกิดเหตุนะคะเขาบอกว่าลูกของผู้บาดเจ็บวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบอก
พ่อถูกแทงพ่อถูกแทงตอนนั้นก็มีคนวิ่งมาช่วยค่ะทีนี้เขาบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องดื่มเหล้านี่แหละ
อย่างที่บอกเล่าเข้าหูมันก็พูดกันไม่ถูกปากถูกคอก็เลยทำให้เกิดเหตุแบบนี้
อะเดี๋ยวตำรวจจะนำตัวคนก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมายละค่ะ